คือในสถานการณ์ที่ยากลำบากเนี่ยเราทุกคนต้องช่วยกันแล้วก็ผ่านมันไปให้ได้นะคะ
โดยเฉพาะผู้ประกอบการร้านอาหารต่างเนี่ย
ถ้าเกิดว่าท่านเป็นโควิดแล้วนะท่านเป็นอีแอบ
ไม่ได้นะอย่าบอกไปเดี๋ยวลูกค้าไม่มาทาน
ท่านไม่ใช่คนร้ายแต่ถ้าท่านแสดงตัวท่านคือฮีโร่
นี่ไงชาวเน็ตแทร่ซ้องสันเสริญกันเต็มเลยค่ะคุณ
แล้วจะบอกว่าซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นานนะคะ
เจ้าของร้านติดโควิดแล้วโพสต์บอกลูกค้าเลยว่าดิฉันปิดติดโควิด
เพราะฉะนั้นแล้วเล่าไทม์ไลน์ย้อนหลังให้ลูกค้าเลย
ระมัดระวังตัวใครที่ไปทานตรงนี้เนี่ยนะท่านไปตรวจซะ
ไปตรวจซะนะคะคุณผู้ชมไอ้เรื่องแบบนี้เนี่ยเขาเป็นแล้วเขาแสดงตัว
แปลว่าคนแบบนี้มีความรับผิดชอบต่อสังคม
ต้องแทร่ซ้องสันเสริญต้องชื่นชมนะคะ
ประกาศอีกครั้งหนึ่งร้านสมศักดิ์ปูอบสาขา
ของคุณนวรัฐเจ้าของร้านผลออกมาปรากฏว่า
คุณนวรัฐเป็นโควิดสิบเก้าจริง
เจ้าของร้านค่ะเขาบอกว่าเขามีประวัติเดินทาง
ซื้ออาหารทะเลที่ตลาดยายพ่วงในจังหวัดสมุทรสาคร
พอทราบข่าวว่าตลาดกลางกุ้งมหาชัย
เจอคนติดเชื้อโควิดเยอะเลยหลักร้อยคน
รู้สึกไม่สบายใจแม้ว่าตอนนั้นเธอยังไม่มีอาการอะไรใดทั้งสิ้นนะ
ไม่ได้ป่วยด้วยเธอตัดสินใจเลยค่ะ
ควักเงินเองยอมจ่ายเงินเอง
ไปตรวจหาเชื้อที่โรงพยาบาลพญาไทยสามเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ครับ
ในวันที่ไปขอรับการตรวจนะคะได้แจ้งกับทางโรงพยาบาลไปบอกว่า
เดินทางไปที่แพรกุ้งมหาชัย แล้วก็ไม่ได้ตรวจฟรีด้วยนะ
ไม่ได้ตรวจฟรีด้วยนะคะควักเงินจ่ายเองด้วยนะ
หลังทราบข่าวว่าตัวเองติดเชื้อแล้วตั้งใจเลยค่ะ
แน่วแน่เลยว่าจะแสดงความรับผิดชอบต่อสังคม
เพื่อให้คนอื่นและลูกค้าที่มารับประทานอาหารที่ร้านเนี่ย
รีบกลับมาสังเกตตัวเองซะว่าท่านมีอาการป่วยหรือเปล่า
หรือไม่มีอาการป่วยก็ต้องรีบไปตรวจนะคะ
เชิงลุกกับตัวเองด้วยรีบพาตัวเองไปที่โรงพยาบาลไปตรวจเลยค่ะ
หรือไม่งั้นแล้วกักตัวรอดูอาการนะคะ
คุณนวรัฐเจ้าของร้านค่ะ
ตั้งแต่ช่วงแปดถึงสิบห้าธันวาคมที่ผ่านมา
คุณรัฐเจ้าของร้านเดินทางไปซื้ออาหารทะเลที่
แพร่กุ้งตลาดใยพ่วงตลาดใยพ่วงนะไม่ใช่ตลาดกลางกุ้งนะคะ
ตลาดยายพ่วงจังหวัดสมุทรสาครแต่เป็นจังหวัดเดียวกัน
ธันวาคมคุณรัฐเจ้าของร้านบอกว่า
เข้างานเข้าร้านทำงานทุกวันยกเว้นวันจันทร์
ตรงนี้ที่จะเล่าต่อไปนี้สำคัญมากคุณผู้ชมดอกจันไว้เลยนะคะ ครับ
วันที่สิบสี่ธันวาคมช่วงเวลาหกโมงเย็นถึงสามทุ่ม
เดินทางด้วยรถส่วนตัวไปสยามสแควร์วันด้วย
ใจกลางกรุงเทพด้วยวันที่สิบสี่ธันวาคมนะคะ
ธันวาคมใครไปวันนั้นหรือหลังจากนั้น
ท่านรู้ว่าท่านไปสยามสแควร์วันไปตรวจซะ ไปตรวจซะนะคะ
ในกรุงเทพนี่ก็หวั่นๆเหมือน กันนะ แต่ก็ต้องย้ำก่อนว่าที่อ่านมาเนี่ยนะ
ไม่ใช่ว่าที่ตรงนั้นติดที่ตรงนั้นมีแต่บอกให้ ท่านระวัง ใช่
ใช่ครับ นอกจากนี้ทางร้านยังมีการโพสต์ นะฮะให้ท่านระวังนะครับ
ขอโทษลูกค้าที่ต้องตกอยู่ในสภาวะเสี่ยงการติดเชื้อ
แม้อาจจะต้องเสียความเชื่อมั่นจากลูกค้าไปแต่เขาต้องแจ้งให้ลูกค้าที่เคยไป
รับบริการที่ร้านรับทราบว่าใครที่เคยเข้าไปตั้งแต่หนึ่งธันวาคม
สังเกตอาการตัวเองซะร้านเองก็จำเป็นต้องปิดชั่วคราว
นวรัฐเจ้าของร้านมากเลยนะคะที่กล้าแสดงความรับผิดชอบ
ต้องแอบสิเดี๋ยวไม่ได้กระทบกับยอด
บอกใครจะรู้กว่าจะไปรู้ก็เข้าโรงพยาบาลแล้วแถลงข่าวแล้วไง นั่นน่ะสิครับนะ
ทุกคนดูกันเองแล้วกันนะฮะอาการของตัวเองด้วย
เพราะว่าแยกกันดูแลเรื่องวัตถุดิบ
ส่วนอาหารที่เสิร์ฟไม่ว่าจะมาจากไหน นะ
ยังคงเป็นอาหารที่ปรุงสุกความร้อนสูง
แล้วก็ไม่ได้เป็นอะไรต่อผู้ที่บริโภคแน่นอน
หลังจากโพสต์ไปอย่างที่ปุ้ยบอกไปว่า
เน็ตชื่นชมและขอบคุณที่รับผิดชอบสังคมที่ออกมา

ยืดอกค่ะภูมิใจนะคะ

ทีนี้คุณผู้ชมทางบ้านค่ะในกรุงเทพเนี่ยแหละ
ร้านที่คุณนวรัฐไปทานร้านอะไรบ้าง

ล่าสุดค่ะทางร้านอาหารแล้วก็ร้านขนมหวาน

เดินทางไปรับประทานในวันที่ สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมานี่ค่ะ

ถือว่าเป็นการช่วยกันสกัดกั้น
การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อีกทางหนึ่งด้วย
ต้องจัดตัดวงจรมันให้หมดนะคะ
ตัดวงจรอย่าให้มันแบบมีจุดเชื่อมต่อกันได้

แมงมุมเป็นโยงใยติดกันคราวนี้แหละ